นาทีคุณกำลังติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันอยู่นะครับ
แล้วก็มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายแล้ว
ก็วิเคราะห์ไปถึงกรณีของคุณปรินาไกรคุบนะครับ
ที่เมื่อวานนี้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หลังสารดีการรับคำร้องของปปช.
ในคดีที่ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงปมบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนฟาร์มไก่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
ทีนี้เราก็ต้องมาศึกษาเพราะว่านี่เป็นเคสแรก
แล้วก็ต้องดูข้อกฎหมายใหม่ของทางด้านปปช.
แล้วก็ข้อกฎหมายตามรัฐธรรมนูลใหม่ด้วยนะฮะ
เพราะว่าคุณปรินาบอกโอ้โหนี่ก็เป็นเคสแรกเหมือนกันที่เธอต้องศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ดังนั้นติดตามข้อมูลได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
คดีของคุณปรินาไกรคุบคราวนี้ ต้องอธิบายทำความเข้าใจกันหน่อย
เพราะว่าคนทั่วไปก็งงกับฐานความผิด
เพราะว่าส่วนใหญ่จะเข้าใจกันว่าการบุกลุกป่าก็น่าจะเป็นความผิดทางอาญาทั่วไป
ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องจริยธรรม มีจริยธรรมหรือไม่มีจริยธรรม
เพราะว่าโดยความเข้าใจความคุ้นเคยเนี่ยคำว่าจริยธรรม
เราจะหมายถึงจิตสำนึกความรู้สึกนึกคิดอะไรต่างเหล่านี้
แต่ว่าในรัฐมนูลฉบับใหม่ กฎหมายใหม่ของปปช.
การไปบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนถูกจัดให้เป็นการฝ่าฝืน
หรือไม่ปฏิบัติธรรมไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงด้วย
ในข้อที่ว่า ต้องไม่กระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน
กับผลประโยชน์ส่วนรวม ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม
และในข้อที่ว่าต้องไม่กระทำการใดๆที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสีย ต่อเกียรติศักดิ์ ของการดำรงตำแหน่ง
การเข้าไปทำฟาร์มไก่ ก็เข้าข่ายผิดจริยธรรมร้ายแรงสองข้ออย่างที่ว่านี้
คุณปรินาจึงเป็นสสคนแรก ที่เจอข้อหา ผิดฐานจริยธรรมอย่างที่ว่า
ฉะนั้นเมื่อสารประทับรับฟ้อง
สารก็สั่งให้คุณปรินาหยุดปฏิบัติหน้าที่
หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เข้าร่วมประชุมสภาไม่ได้
เข้าร่วมประชุมกรรมธิการใดก็ไม่ได้
แต่ว่าถ้าถึงวันใดที่สารตัดสินว่าผิด
วันนั้นล่ะความเป็นสอสอก็พ้นไปทันที
ตอนนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ยังไม่พ้นสมาชิกภาพ
แล้วสิ่งที่จะตามมานอกจากจะพ้นสภาพการเป็นสอสอแล้ว
ยังต้องถูกเพิกถอนสิทธิ์รับเลือกตั้งเป็นเวลาไม่เกินสิบปีอีกด้วย
ไม่เกินสิบปีก็แล้วแต่สารท่านจะตัดสินใจว่าจะเป็นกี่ปี

ทีนี้นอกจากผิดคดีจริยธรรมแล้วเนี่ย
คดีของคุณปรินาในปปชก็มีอีกคดีหนึ่งคือ
ปปชฟ้องฟ้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอันเป็นเท็จด้วย
ทีนี้ประเด็นที่อยากจะนำมาขีดเส้นใต้ให้พวกเราต้องไม่ลืม
คือประเด็นที่ว่า
โทษของการผิดจริยธรรมที่ปปชยื่นฟ้องต่อสารดีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
โทษที่ต้องเจอก็คือนี่แหละพ้นสภาพสอสอและถูกตัดสิทธิ์
ทางการเมืองอันนี้ถ้าผิดนะ
แต่ว่าข้อหาสำคัญที่จะต้องเจอโทษหนักกว่านั้นคือข้อหาที่
ตำรวจปตศ ได้ส่งสำนวนอายการแล้วอายการก็จะนำฟ้องศาล
คือข้อหาการทำผิดกฎหมายหลายกระทง ไม่ว่าจะเป็นข้อหาบุกรุกป่า
ข้อหาลักลอบใช้น้ำบาดาน รวมกันแล้วเนี่ยสี่ข้อหา
คือกระทำความผิดตามพรบป่าไม้ กระทำความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ
กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดิน ทำความผิดตามพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม
คดีที่ว่าทั้งหมดเนี่ย เป็นคดีที่จะแยกออกไปอีกนะครับ
คือมีบทลงโทษถึงขั้นจำคุกจริง ของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองนั้นเนี่ย
ให้พ้นสอสอตัดสิทธิ์ทางการเมือง
แต่สามสี่คดีที่ผมพูดมาเนี่ย
อันนี้โทษถึงจำคุก
ไม่ใช่แค่พ้นสภาพสอสออย่างเดียว
คดีที่ว่านี้ไปถึงไหน
ตอบว่าตอนนี้สำนวนอยู่ในมืออายการแล้วครับ
อายการออกหมายเรียกให้คุณปรินาไปรับทราบข้อกล่าวหา
ก่อนที่จะนำคดีสู่ศาล
เรียกครั้งแรกคุณปรินาไม่ไป
อายการบอกว่าถ้าเรียกครั้งที่สองไม่ไปจะขอให้สารออกหมายจับ
จนสุดท้ายเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาที่ผ่านมาเนี่ย
คุณปรินาไปพบอายการแล้ว
แต่ว่าลึกก็มีที่เรื่องมันเงียบไปก็เพราะว่า

เรื่องนี้ที่ไปพบอายการเนี่ยขอให้เงียบ

เราเลยไม่รู้เลยว่า
คุณปรินาไปพบอายการแล้ว
คดีที่จะส่งฟ้องสารยุติธรรมนี่แหละ
ที่คนที่เขารักป่าหวงแหนป่า
เขาติดตามเฝ้ามองตั้งแต่ตอนต้น
ด้วยความเป็นห่วงว่า
มันจะตรงไปตรงมามากน้อยแค่ไหน
มันจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างไหนเพราะว่า

ถ้าท่านผู้ฟังจำท่านผู้ชมจำได้เนี่ย
ผมจะได้พูดคุยกับคุณวีระสมความคิด

ตั้งแต่ขั้นตอนที่คุณวีระไปแจ้งความกับตำรวจท้องที่
มันลำบากลำบลแสนเข็น
ขั้นตอนของตำรวจระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แม้กระทั่งในชั้นของตำรวจ

กว่าจะผ่านด่านแต่ละด่านมาได้เนี่ย

คือจับเอางี้กันแล้วกัน
กว่าจะถึงมืออายการได้
วันนี้มาอยู่ในมืออายการแล้ว

เคยให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลกับผมในรายการนี้หลายรอบในธรรมนองว่า

จะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน

ตอนนี้มาอยู่ในมืออายการแล้ว

สังคมตามประเด็นได้ถูกและคอยก่อติดทวงถาม
คดีสำคัญคดีใหญ่ขนาดนี้คดีเกี่ยวกับเรื่องป่าไม้แบบนี้

เพราะเท่าที่ได้ยินทนายความ
เขาร้องขอความเป็นธรรม

ให้สอบใหม่ให้สอบเพิ่มเติม
อันนี้ก็อาจจะยืดเวลาออกไปได้อีก

ดองเรื่องทิ้งเรื่องไว้นานเกินไป
มันจะมีประมวลกฎหมายปวิอาญาของที่ว่าอายการ
ต้องส่งฟ้องคดีโดยมิชักช้า
แค่ไหนจะเรียกว่ามีชักช้า
อย่าลืมที่คำโบราณเขาบอกว่า

ฉะนั้นสรุปว่าเรื่องของคุณปรินา

พรบสามสี่ฉบับ

ตอนนี้อยู่ในมืออายการ รอว่าอายการจะส่งฟ้องศาลเมื่อไหร่
อันนี้ก็คือมาสรุปให้เห็นภาพว่า
เรื่องของคดีคุณปรินาเป็นยังไงครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
เป็นเรื่องที่อาจารย์ก็ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะ
คดีลุกป่าของคุณปรินาเนี่ยนะครับ